อะเรื่องของหมอกระต่ายบ้างนะคะจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่าย
สังคมคนในสังคมต่างก็ไว้อะไรบอกว่ามันไม่น่าเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้น
สูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปเลยนะคะ
อ่าตอนนี้เกิดกระแสเรียกร้องแล้วค่ะเรื่องของทางม้าลายไง

อยากให้มีการใช้ทางม้าลายที่มันถูกวิธีหรือว่ามีแนวทางที่มันถูกต้องมากขึ้น
แต่ว่าเมื่อมีทางม้าลายเพิ่มขึ้นมาปรากฏว่าคนขับขี่ก็ยังคงขาดจิตสำนึกกันอยู่ดีนะคะ

โอ้โหพี่ สุดยอด

พี่ปอคะเดี๋ยวนะคะ ทางม้าลายสีขนาดเนี้ยค่ะ เอาตรงๆค่ะ ค่ะ อ่า ใหญ่ด้วย
ให้กลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองยังเห็นเลย
ใช่แต่ว่ารถไม่หยุดนะคะ
คืออันนี้มันเป็นสังคมไทยแบบนี้จริงต้องยอมรับ
ว่าทางม้าลายเนี่ยคนข้ามต้องดูความเสี่ยงของตัวเองเอาเอง
คือเรียกเรียกว่าคนข้ามต้องวัดใจ
ใช่ค่ะถ้าเป็นต่างประเทศเอาจริงเลยนะ
คือเขาหยุดก่อนจริงแล้วหยุดเป๊ะเลยคือเขาจะไม่ยอมเลยข้ามไป
แล้วคนต้องมาคอยวิ่งหนีหรือวิ่งหลบแบบนี้นะคะ
แล้วพี่เขาก็เก้กังไม่กล้าข้ามอะนะคะ

ทาสีทางม้าลายไม่ช่วยอะไรถ้าคนยังไร้จิตสำนึกนะคะ
หรือบางคนอาจจะบอกว่าถ้าจิตสำนึกไม่มีทาสีอีกกี่ทีก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ
ก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะคุณป้าคนนึงเขาจะข้ามทางม้าลายที่เพิ่งทาสีใหม่นะ
เห็นชัดมากคือเห็นแต่ไกลสีแบบนี้
แต่จะชัดยังไงคนขับเขาก็ไม่จอดไม่ชะลอไม่หยุดนะคะ
สุดท้ายคุณป้านี่แหละรอจังหวะรถไม่มาเองแล้วค่อยวิ่งข้ามถนนไป
คนเดินเท้ายังไงก็ยังต้องเสี่ยงตายวิ่งข้ามทางม้าลายเหมือนเดิมนะคะ
ผู้โพสต์เขาก็เลยระบุข้อความเชิงประชดว่า

จุดนี้เป็นทางม้าลายบนถนนจรดวิถีถ่องจังหวัดสุโขทัยค่ะ

เขาบอกว่าเขาจะมีวิธีการจัดการกับรถที่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย
ด้วยการให้ตำรวจท้องที่เนี่ยเพิ่มความเข้มงวดค่ะ

แล้วก็จัดแคมเปญให้ประชาชนช่วยกันถ่ายคลิปรถที่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายแบบเมื่อกี้

อาสาตาจราจรมูลนิธิเมาไม่ขับได้นะคะ
หรือศูนย์โซเชียลมีเดียสปกตร.

ใครสะดวกทางไหนส่งคลิปไปได้หมดเนี่ยค่ะ

จากนั้น ตำรวจท้องที่ถ้าตรวจสอบคลิปแล้วก็จะเรียกรถที่ทำผิดมาปรับต่อไป
หากการแจ้งข้อมูลนำไปสู่การจับปรับได้
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีรางวัลด้วยนะคะ
ให้กับคนที่ส่งคลิปไปเนี่ยเดือนละสิบรางวัล

โดยจะมีการประกาศชื่อคนที่ได้รางวัลทุกต้นเดือนให้ประชาชนได้ตื่นตัวค่ะ

และถ้ามันได้ผลตอบรับดีจะดำเนินการต่อเนื่องไปแบบไม่มีกำหนดด้วยนะ

คือจะบอกเลยเขา คือ ช่วยกันให้มีให้คนขับรถเขากลัวให้เขามีจิตสำนึกมาก เออ
บอกว่าให้ผู้ส่งคลิปเนี่ยเป็นรางวัลเดือนละสิบรางวัลเหรอคะ

เพราะว่าคลิปจะต้องเขาเรียกว่าหลั่งไหลไปแน่นอนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากเรื่องนี้ก็จะเป็นกรณีความคืบหน้านะคะ
การดำเนินคดีกับสิบตำรวจตรีนรวิทย์

ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนนะคะเพื่อที่จะประสาน
ให้สิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยต้องมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเข้ามาได้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
จากนั้นก็จะมีการทำสำนวนให้แล้วเสร็จค่ะแล้วก็ต้องส่งพนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปค่ะ